ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับทางการเบลเยียมได้ลดระดับการเตือนภัยก่อการร้าย
จากระดับสูงสุดคือระดับสี่ลงมายังระดับสามแล้ว
แต่ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานว่ามีเสียงคล้ายเสียงระเบิด
ดังขึ้นที่ชานกรุงบรัสเซล ระหว่างปฏิบัติการตรวจค้นจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุก่อการร้ายในยุโรป
เนื่องจากว่ามีพลเมืองยุโรปถึง ห้าพัน คนที่ยอมรับแนวคิดของไอซิส
ในขณะที่สื่อท้องถิ่นได้ตั้งข้อสังเกตถึงผู้ต้องสงสัย
ที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่า
อาจจะเป็นผู้ที่เคยร่วมก่อเหตุวินาศกรรมกรุงปารีส
โดยสื่อท้องถิ่นของเบลเยี่ยมได้เผยแพร่ภาพเปรียบเทียบ
ระหว่างผู้ต้องสงสัยชายใส่หมวกที่ปรากฏในภาพวงจรปิดของสนามบิน
ซึ่งตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าอาจจะเป็นนายโมฮาเมดแอบรินี
อายุ สามสิบเอ็ด ปีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก่อเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีสเมื่อปีที่แล้วนะครับ
โดยจากภาพของสื่อท้องถิ่นได้ทำภาพประกอบเปรียบเทียบลักษณะ
ที่ทำให้เห็นว่าชายใส่หมวกและนายอาบรินีมีโครงหน้าและไว้หนวดในลักษณะคล้ายกัน
ขณะที่นายมูรัตราชาราวีซึ่งเป็นพี่น้อง
กับนายนาจิมราชาราวีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดภายในสนามบินซาเวนเต็ม
เปิดเผยว่าเขาและครอบครัวไม่คิดว่านายนาจิมจะเป็นผู้ก่อเหตุ
แต่ยอมรับว่าได้พบกับนายนาจิมครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก่อนจะทราบในภายหลังว่านายนาจิมได้เดินทางไปที่ซีเรีย
ส่วนตำรวจเบลเยี่ยมนะครับยังคงเดินหน้าปฏิบัติการตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัย
ในย่านสกาเบกชานกรุงบรัสเซล โดยล่าสุดมีรายงานเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นอีกอย่างน้อย สอง ครั้ง
แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุของเสียงดังกล่าวว่าเกิดขึ้นจากอะไร
ซึ่งจากการปฏิบัติการต่อเนื่องก็ทำให้ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มเป็น เจ็ด คนแล้วครับ
เช่นเดียวกับที่ฝรั่งเศสนะครับที่ตำรวจได้เปิดปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย
ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของปารีส

ซึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสเปิดเผยในภายหลัง
ชายคนนี้มีแผนที่จะก่อเหตุร้าย
แต่ยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างเขากับเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีส
และเหตุวินาศกรรมในกรุงบรัสเซล
ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากผู้ต้องสงสัย
โยงการก่อการร้ายในเยอรมนีอีกสองคนด้วย
ว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการก่อการร้ายในยุโรป
โดยอย่างน้อยผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนที่เคยรับการฝึกอาวุธ

โดยยังระบุด้วยนะครับว่าปัจจุบันน่าจะมีพลเมืองยุโรปสูงถึง ห้าพัน คน
ที่รับแนวคิดของกลุ่มไอซิสและเดินทางไปร่วมรบในอีรักแล้วก็ซีเรีย
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนเบลเยี่ยมนะครับ
ได้ออกมาแถลงร่วมกับนายชาวมิเชลนายกรัฐมนตรีเบลเยี่ยมในวันนี้
โดยได้กล่าวในฐานะตัวแทนของประธานาธิบดีสหรัฐและชาวอเมริกัน
แสดงความเสียใจต่อเหตุที่เกิดขึ้น
ก่อนจะย้ำถึงการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย
โดยเฉพาะกลุ่มติดอาวุธไอซิสที่ถือว่าเป็นความท้าทายหลักของโลกครับ